วอเล็กบอลกันบ้างนะครับวันนี้ต้องติดตามครับกับการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมวอเล็กบอลหญิงไทยครับตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่เกาหลีใต้นะครับแล้วก็ลงฝึกซ้อมครั้งที่สองที่
ปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับพูดถึงถึงสนามการแข่งขันว่า
แสงไฟในสนามยังค่อนข้างที่จะจ้านะครับ
ส่วนเกมกับไต้หวันมองว่าไม่ง่ายเพราะว่าระบบทีมนั้นคล้ายกับญี่ปุ่น
ทำให้ประมาทไม่ได้ต้องเล่นอย่างเต็มที่ครับ
ส่วนงานแถลงข่าวก่อนการแข่งขันนะครับก็มีสี่ทีมชั้นนำของเอเชียเข้าร่วมนะครับ
ทั้งทีมญี่ปุ่นแชมป์เก่าไทยรองแชมป์เกาหลีใต้ ซึ่งเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็มีจีนซึ่งเป็นทีมเต็งด้วยนะครับโดยทีมชาติไทยก็มีโค้ชด่วน
ดนัยศรีวัชระเมธากุลและนุสราต้อมคำกัปตันทีมร่วมแถลงครับ
ทีมไทยถือว่าได้รับความสนใจอย่างมากนะครับจากสื่อเกาหลีใต้ที่ถามถึงความคิดเห็นว่า
ไทยกับเกาหลีใต้น่าจะเป็นสองทีมเต็งที่จะแย่งชิงโคต้า
ในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
ซึ่งเรื่องนี้นะครับโค้ชด่วนตอบว่าตอนคัดโอลิมปิกรอบแรกที่โปแลนด์เนี่ย
ตัวเขาเองก็เชียร์ให้จีนและเกาหลีใต้ให้ได้โคต้าซึ่งจีนนั้นได้ไปแล้วถือว่าโชคดี
ดังนั้นการเจอกับเกาหลีใต้ที่ยังไม่ได้โคต้าแล้วก็เกาหลีใต้เองก็เพิ่งเปลี่ยนทีมงานผู้ฝึกสอนด้วย
ต้องบอกเลยว่าไทยต้องสู้สุดชีวิตถึงจะได้โคต้านี้นะครับ
แล้วก็เมื่อช่วงเช้าเวลาแปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นที่เกาหลีใต้เนี่ย
ตบลูกยางสาวไทยก็ออกมายืดเส้นยืดสายเบาด้านล่างของที่พัก
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับในวันนี้พลาดไม่ได้ย้ำกันอีกครั้งนะครับ
ไทยจะเจอกับไต้หวันครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
และออนไลน์ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป